คราวนี้เอาใจสายเส้นกันมั่งเราถามคุณผู้ชมไปอยู่แล้วนะว่า
เออชอบทานอะไรยังไงวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือสีสามพราน
เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับผักบุ้งออร์แกนิกจ้า ไปร้านนี้เลยนะจ๊ะเจ๊ก้อม
ก๋วยเตี๋ยวเรือสีสามพรานค่ะตั้งอยู่กลางซอยแยกเทียนดัด
ร้านนี้เป็นร้านของคุณฉัตรวัฒน์คำหมื่นกูลอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าว
ตลอดข่าวบอกว่าร้านเขาเนี่ยนะมีความเด็ดดวงในเรื่องของรสชาติน้ำซุปที่อร่อยเข้มข้นถึงใจค่ะ

เนี่ยนะต้องใช้เวลาในการเคี่ยวเครื่องสมุนไพรหลายชั่วโมง
ก็เรียกว่าตั้งใจพิถีพิถัน
และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือผักบุ้งออร์แกนิค
เห็นไหมลวกแบบกำลังดีกรอบสดสีเขียวสดใสแบบนี้
เขาปลูกเองนะคะแล้วก็นำมาจัดเสิร์ฟ
พร้อมกับก๋วยเตี๋ยวเรือทานคู่กันอร่อยนักแหล่
โดยร้านของเขาเนี่ยนะคะจะใช้ทั้งแบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
แล้วก็มีเนื้อหมูด้วยเนื้อวัวกับเนื้อหมูนะคะ
ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะ
และนอกจากนี้ทางร้านก็ยังมีไส้อัวเขลางนครลำปางค่ะ
ร้านทำเองด้วยนะ ที่สำคัญคืออะไร
เป็นสูตรของทางร้านและเป็นสูตรของเมืองเหนือแท้

ลูกค้าก็จะได้อิ่มอร่อยกันแบบของทานเล่น

ใครอยากไปชิมก๋วยเตี๋ยวอร่อยกับผักบุ้งกรอบนะจ๊ะ
แวะได้ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือศรีสามพรานเจ๊ก้อมจังหวัดนครปฐม

ผมแนะนำอย่างหนึ่งได้ไหมคุณสั่งก๋วยเตี๋ยวมาแล้วคุณเพิ่มเติมเลย
ก็คือ ผักบุ้งลวกอีกถ้วยอีกชามนึง
ใช่ดิฉันชอบเหมือนกันเวลาสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือต้องผักบุ้งลวก
นะ ผักบุ้งเขาเป็นออร์แกนิคด้วยใช่ไหม